เพราะว่าทุกคนเรียกเธอว่าแนโน
จริงแล้วเนี่ยบอกว่าแก่นเซียวในละครไม่พอนะ
ชีวิตจริงของเธอก็มีเรื่องให้ต้องออกมาเคลียร์เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยป้าก้อยเป็นอดีตผู้จัดการส่วนตัวของเธอเนี่ย
ออกมาโพสต์ผ่านไอจีด้วยแบ็คกราวที่เป็นสีดำ
วกกับข้อความบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ดูแลคิตตี้แล้วนะ
ซึ่งก็เลยถูกจับตามองทันทีว่าเอ๊ะจบกันไม่สวยหรือเปล่านะคะ
เรื่องจริงเป็นยังไงให้คิตตี้เขามาตอบเอาเองก็แล้วกันนะ
คิดว่าการที่ลงเป็นข้อความบางทีคิดกับป้าก้อยเองไม่ได้ทะเลาะกัน

คือส่วนหนึ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
เพราะว่า ป้าก้อยแกมีโรคส่วนตัว
แล้วก็คุณพ่อของแกก็ไม่ค่อยสบาย
ทำให้แกไม่สามารถมีเวลาให้คิดได้เจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมง
อะไรอย่างนี้ค่ะก็จบกันด้วยดีมีการคุยกันปกติค่ะ

เหมือนคิดก็คุยกับป้าว่าป้าโพสต์ว่าบอกว่าเออป้าก็แจ้งให้ทุกคนทราบ

บางครั้งเราอ่านไปด้วยเสียงที่อาจจะคนละโทนกับคนพิมพ์

ถ้าเจอกันก็ปกติทุกอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งคิดมองว่าต่อให้คนอื่นจะคิดยังไง
ถ้าป้ากับชิดเข้าใจกันมันน่าจะโอเคที่สุดแล้ว
ก็ถือว่าเคลียร์นะเป็นคำตอบจากปากของคิตตี้เองเลยว่า
คิตตี้กับป้าก้อยเนี่ยคือจบกันด้วยดี
เนื่องจากว่าป้าก้อยก็มีหลายต่อหลายอย่างที่ต้องดูแลมากมาย
เพราะฉะนั้นแล้วการที่จบกันด้วยดีแล้วเนี่ย

ติ๊กก็ออกไปหาผู้จัดการคนใหม่

ใช่เป็นทางออกที่ดีเพราะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ก้อยเขาอยากจะแจ้งออกไปให้บรรดาสื่อมวลชน
ไปถึงคนที่จ้างงานรู้ว่าตอนนี้ป้าไม่ได้ดูแลคิตตี้แล้ว

หรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้สีพาสเทลอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

ใช่เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยมันไม่มีเสียง
มันเป็นแค่ตัวหนังสือและแต่ละคนที่อ่านอย่างคุณอ่านหรือดิฉันอ่านเนี่ย
มันคนละโทนกันแล้วความ
ความคิดเห็นมันคนละแบบกัน
เพราะฉะนั้นอันนี้คือคำยืนยันจากน้องคิตตี้ว่า
ไม่ได้มีปัญหาการจบกันด้วยดีนะคะสำหรับป้าก้อย
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสำหรับผู้จัดการคนใหม่

ก้อยไม่ได้มีเวลาดูแลเจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมง

พยายามแล้วคือมือจะบิดอยู่แล้ว